เราพาไปดูเรื่องของสิ่งแวดล้อมกันบ้าง

กระแสปลูกป่าเมืองน่านตอนนี้
โอ้โหศิลปินดาราต่าง
เขาเข้าไปในร่วมรณรงค์ในการปลูกป่าที่นี่มากยิ่งขึ้นนะครับ

จริงแล้วจัดทำโครงการในการปลูกป่า

แต่ว่าปลูกยิ่งปลูกมากเท่าไหร่นะฮะ

ก็ยังไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่จริง

ก็ถือว่าเป็นผืนป่าที่เสียหายไปเยอะพอสมควร

กับโครงการของกฟภในการพลิกฟื้นผืนป่า
แล้วก็นำคุณโจอี้บอยไปแรปปลูกป่ากัน

จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากคุณระวีการแก้ววิจิต
พาคุณผู้ชมไปร่วมกันปลูกป่าครับ
พื้นป่ากว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ไร่ในอำเภอสันติสุขจังหวัดน่าน
ในเขตป่าสงวนแห่งชาติภูผาแดง
เจริญเติบโตจนมีสีเขียวขจีต่างจากพื้นที่อื่น
ที่ถูกแพ่วถางทำลายจนกลายเป็นป่าเสื่อมโทรม
แต่หลังการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ผลักดันโครงการฟื้นฟูพื้นป่า
และเริ่มนำพันไม้เข้าไปปลูกเมื่อปี สองพัน
พร้อมกับทำความเข้าใจกับชาวบ้าน
และให้ความรู้เกี่ยวกับพันธุ์พืช

พื้นป่าแห่งนี้จึงงอกงามมาตลอดกว่า ยี่สิบ ปี
ผู้บริหารการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า
การปลูกป่าในพื้นที่ต้นน้ำสำคัญเช่นในพื้นที่จังหวัดน่าน
ไม่เพียงแต่จะทำให้คนปลายน้ำมีน้ำใช้กันตลอดแล้ว
ยังต้องให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ต้นน้ำ
เพราะชาวบ้านจะช่วยดูแลรักษาป่าได้ดีที่สุด
หัวใจสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ที่ ที่เรา ทำอยู่
แล้วก็ถือว่าต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่ง
อย่างเสื้อที่ผมใส่อยู่ที่เห็นเนี่ยนะครับ
ปลูกที่ใจคือปลูกที่ยั่งยืน
นั่นก็คือว่าเราจำเป็นจะต้องสร้างจิตสำนึกครับ

ในเรื่องของการที่จะเห็นความสำคัญของป่า
ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมาปลูก
หรือไม่ว่าใครจะปลูกก็ตามนะครับ
จิตสำนึกเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง
ที่เราจะต้องให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าใจว่า
ป่าที่มาปลูกมีคุณค่ายังไงกับที่น่าน

เขาจะได้ช่วยกันในการดูแลรักษาป่า
ที่ปลูกกันไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับ

จากชาวบ้านจะมีรายได้จากผลผลิตทางการเกษตรแล้ว
ยังมีรายได้จากโครงการชีววิถี
ที่กฟภเข้าไปส่งเสริมอาชีพแบบครบวงจร
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
จึงทำให้ชาวบ้านไม่ต้องบุกรุกป่าเหมือนพื้นที่อื่น

แต่ที่หมู่บ้านยอดดอยวัฒนาตำบลบ่อเกลือใต้อำเภอบ่อเกลือ
กลับถูกตัดไม้ขยายพื้นที่ทำกิน
จนมีสภาพเป็นเขาหัวโล้น
เครือข่ายคนรักป่าซึ่งมาจากหลายภาคส่วน
รวมทั้งกฟผจึงนัดรวมตัว
นำกล้าพันธุ์แบบซีดบอลกว่า ห้าหมื่นสี่พัน ลูก

หวังช่วยพลิกฟื้นผืนดินให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง
พร้อมทั้งดึงโจอี้บอยแรปเปอร์ชื่อดัง
มาร่วมผลักดันอีกทางหนึ่งด้วย
ดีครับทำให้ หลายๆหน่วยงานหลายๆฝ่าย
ทั้งทั้งประชาชนทั้งทั้งคนที่เคยทำอยู่แล้ว
หรือหลายๆคนก็รู้สึกตื่นตัวขึ้นมา

เป้าหมายจริงๆแล้ว ถ้าเป็นของพวกเราเอง
ก็คงจะเป็นแปลงนี้เป็นหลักนะครับ

หมู่บ้านยอดดอยพัฒนาเป็นหลักเลย

แล้วก็ ก็คือทั้งปลูกแล้วก็กลับมาดูแล
ร่วมกับชาวบ้านแล้วก็ไปช่วยชาวบ้านดูวรรณเกษตร
คือก็คือทำช่วยกันดูทั้งหมู่บ้านเลย

จริงๆแล้วที่ที่ที่ทำอยู่คืออยากให้ทุกคนรู้สึกว่า
เราก็แค่นี้เราแค่นี้เราทำกันได้แค่นี้จริงๆ

การนำกล้าไม้ที่เป็นพืชท้องถิ่นมาทำเป็นซีสบอล
ทำให้สามารถปลูกทดแทนพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น
และได้รับการยืนยันจากนักวิชาการ
ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วว่า

การปลูกต้นไม้นะคะที่จะสามารถทำให้ต้นไม้เติบโตได้ดีนะคะ

ให้อยู่ห่างจากต้นไม้ใหญ่ประมาณ สอง เมตรค่ะ
จึงจะสามารถทำให้ต้นไม้นั้นเติบโตและอยู่รอดได้ค่ะ
กฟผยังมีเป้าหมายเดินหน้าปลูกป่าต่อเนื่อง
อีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไร่ในจังหวัดน่าน
หลังจากปลูกไปแล้วกว่า สิบหก ล้านต้น
บนพื้นที่กว่า แปดหมื่นสองพัน ไร่
พร้อมกับการเร่งปลูกจิตสำนึกให้ชาวบ้าน
ทั้งในและนอกพื้นที่ช่วยกันอนุรักษ์ป่าเมืองน่าน
ซึ่งเป็นต้นน้ำและป่าเหนือเขื่อนสำคัญของประเทศไทย
ให้คงอยู่อย่างยั่งยืน ระวีการแก้ววิจิตร ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน